มีข่าวใหญ่ในวงการมาฝากไม่แพ้กับ

เดี๋ยววันศุกร์นี้เนี่ยก็คงจะมีงานแถลงข่าวออกมา

ไม่พอนะครับเสียเวลานะครับอ้าวอีกหนึ่งข่าวเรื่องของคุณวรวีด้วย
ก็ท้าทายกันรายวันนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ข่าวเสียหายออกมาค่อนข้าง
เยอะนะครับเอะอะฟ้องกันนะเอะอะเอามาแฉกันเดี๋ยวคงจะได้เล่าให้ฟัง
นิดหนึ่งแล้วกันส่วนเรื่องของนิชิโนะนะครับกลับมาพูดถึงหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมีการออกมาบอกว่าจะต่อสัญญาออกไปอีกสองปี
นะครับซึ่งเป้าหมายแรกของกุญซือชาวญี่ปุ่นก็คือการเก็บชัยชนะในบอลโลก
รอบคัดเลือกทั้งสามเกมที่เหลือครับ นิชิโนะก็ยืนยันนะครับว่าการเจรจาในการต่อสัญญา
ฉบับใหม่สองปีกับสมาคมนั้นลุล่วงไปด้วยดีเมื่อวานเนี่ยก็เดินทางเข้าที่สมาคมนะครับ
เพื่อที่พูดคุยแล้วก็รายงานผลการแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเป็นรายการในการประเมินผลงานของนิชิโนะนะครับก่อนจะได้สัญญาฉบับใหม่แล้วก็การคุมทีมยังคงเหมือนเดิมครับ
จะคุมทั้งชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทั้งสองชุดโดยจะมีการแถลงข่าวกันนะครับถึงความชัดเจน
ขณะที่เป้าหมายที่สมาคมนั้นวางเอาไว้นะครับก็ คือการผ่านเข้าไปนะครับเล่นฟุตบอลโลกนะครับในปี สองพันยี่สิบหก
จากว่าทีมชาติไทยชุดรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีทำผลงานได้ดี
ก็จะพยายามต่อยอดให้ดีขึ้นส่วนบอลโลกนะครับ
ในรอบคันเลือกของโซเดเชีย ในอีกสามเกมที่เหลือนะครับ
หวังจะชนะให้หมดนะครับเพื่อโอกาสในการเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้าย
ฟุตบอลที่คัดโอลิมปิกของทีมหญิง
มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่แข่งขันนะครับ
จริงเนี่ย จะแข่งที่อู่ฮั่นนะครับประเทศจีนในวันที่ สามถึงเก้า กุมภา
พันธ์แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับช่วงนี้ก็มีข่าวการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เมืองอูฮั่นแล้วก็มีคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเก้าคน
และมีคนติดเชื้อเพิ่มอีก สี่ร้อยสี่สิบ คน
ตอนนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายกังวลนะครับว่าการแข่งขันกีฬาอาจจะไม่เหมาะตรงนั้นแล้ว
ก็เลยย้ายครับไปแข่งที่เมืองนานกิง ในมณฑลเจียงซูนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของนักเตะแล้วก็ผู้ฝึกสอน
แล้วก็อยู่กับออสเตรเลียด้วยหกกุมภาพันธ์จะเจอกัน
รวมถึงไต้หวันครับในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ซึ่ง
ยังยกเลิกการแข่งขันมวยสากลด้วยนะครับ
ในรอบเครื่องเลือกของโซนเอเชียโอเชียเนีย

ซึ่งตอนแรกก็จัดที่อูฮันด้วยนะครับ

จะหาสถานที่ในการจัดการแข่งขันใหม่ต่อไปอย่างไรครับ โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เราตั้งความหวังไว้สำหรับมวยสากลสมัครเล่นนะครับ ใช่ครับนักกีฬาก็ยังคงซ้อมต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวรอผลกันคงจะมีข่าวมาฝาก